กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอย่างที่น้องใบตองบอกนะครับ
ไปเที่ยวชายทะเลกันพาไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะครับ
ไปที่หาดบ้านกรูดอำเภอบางสะพานนะครับ
ติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณระวีการแก้ววิจิตรจะพาไปสัมผัสบรรยากาศชายทะเลกันที่นั่นนะครับ
บรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนติดตามได้จากรายงานครับ
อากาศร้อนๆพาคุณผู้ชมไปรับลมทะเลกันที่หาดบ้านกรูดอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ชายหาดที่มีความเงียบสงบและมีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว
ต่างเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศริมทะเลกันอย่างต่อเนื่อง
ชายหาดบ้านกรูดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว
หนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงไปพักผ่อนกันที่นี่แหละค่ะ
ซึ่งกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวคงหนีไม่พ้นการลงเล่นน้ำทะเลแบบสบายๆ
ท่ามกลางบรรยากาศความเป็นส่วนตัวแบบนี้แหละค่ะ
รวมไปถึงกิจกรรมการนอนอาบแดดรับลมทะเลที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ
ให้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
ลงเล่นน้ำทะเลกันจนหายเหนื่อยแล้ว
พื้นที่ใกล้กับชายหาดบ้านกรูดยังเป็นที่ตั้งของวัดทางซ้าย
ที่มีพระมหาเจดีเก้ายอดตั้งอยู่บนยอดเขา
และด้านหลังเป็นชายหาดที่สวยงาม
เมื่อเดินเข้าไปบริเวณวัดก็จะพบกับพระพุทธกิติสิริชัยสีทององค์ใหญ่
ความสูงกว่า สิบสาม เมตร ที่ถูกสร้างขึ้นในวโรกาสมหามงคล
สมัยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศ
ทรงเจริญพระชนมพันศา หกสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพัน
ซึ่งประชาชนมักจะเข้าไปกราบไหว้ขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างต่อเนื่อง
หากมองลงมาด้านล่างก็จะมองเห็นท้องทะเลที่สวยงามด้วย
ขึ้นไปด้านบนก็จะพบกับพระมหาธาตุเจดีพักดีประกาศ
หรือพระมหาเจดีเก้ายอด
ที่สร้างในวโรกาสมหามงคลดิถิ ห้า พฤษภาคม ปี สองพัน
ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
พระมหาธาตุเจดีพักดีประกาศ
ถูกสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมไทยกรุงรัตนโกสินทร์
ประจำรัชกาลที่เก้าที่มีความสวยงามวิจิตรการตา
ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติ
ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ส่วนด้านหลังของพระมหาเจดีจะพบกับวิวทิวทัศน์
ของชายหาดบ้านกรูดที่มีความสวยงาม

ที่เชื่อเลยแหละค่ะว่าใครได้ไปสัมผัสแล้ว
ต้องประทับใจอย่างแน่นอน ระวิการแก้วิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน